Feedback feedback ที่กลับ มาครั้งที่ แล้ว ที่เราพูดไป เรื่องพี่มา พี่ไก่ที่ เคลียร์ไป Feedback feedback ที่ เรื่อง ที่ให้ สัมภาษณ์ มีคนมา

มันเหมือนแบบทุกคนให้กำลังใจเราเยอะมาก
นะอะไรหนูก็อยากบอกทุกคนว่าหนูดีดีขึ้นมากๆแล้วค่ะ
แล้วก็ขอบคุณมากๆที่แบบที่เป็นกำลังใจให้ค่ะ

ดีใจค่ะ เพราะว่าหนูคิดว่าพี่ๆน้องที่นู่นต้องดีใจ
เพราะว่าเหมือนทุกคนบอกว่าบ้านเราน่าอยู่มากๆ

แล้วมันเป็นธรรมชาติแล้วเหมือนริทริทคิดว่าแบบริทอยากอนุรักษ์ความเป็นแบบธรรมชาติตรงนั้นไว้
มันคือต้นน้ำด้วยหลาย ๆ อย่าง อาจจะไม่ได้แบบสะดวกสบาย
แต่ว่าถ้าคนที่แบบอยากไปสัมผัสชีวิตของแบบชาวบ้านที่นั่นจริงๆ
ชาวบ้านแบบชาวลาหูอย่างเงี้ยค่ะ ก็คิดว่าทุกหวังว่าทุกคนจะชอบ

ชีพ จัดทัวร์ไปเลยไหมครับ เออ ท่องเที่ยว จ
จริงมีอ่าครอบครัวทำอยู่แล้วค่ะ มีคุณ ลุงคุณน้าแล้วก็แบบคุณแม่แล้วก็ช่วยดูแลอยู่ค่ะ หนูก็อืม อืม
เป็นแบบได้โปรโมทให้เหมือนแบบครอบครัวด้วยและที่ชาวบ้านด้วยก็ดีใจ
จะกลับเมื่อไหร่คะเนี่ยกลับบ้านเมื่อไหร่ คิดว่าถ้า
ถ้าว่างว่างเดี๋ยวถ้ามีแบบพี่เขาบอกว่าว่างแล้วจะรีบกลับเลย
ทางครอบครัวบอกไหมคะว่าแบบว่ามีคนไปเที่ยวเยอะขึ้นอะไรเงี้ย อ๋อก็
บอกมีติดต่อมาเยอะค่ะแต่ด้วยแบบแบบเดิมเราไม่ได้รับแบบ
ใครจะขึ้นก็ได้มันต้องเหมือนผ่านทางบ้านแล้วก็ต้องพาขึ้นค่ะ มันยังเป็นแบบอืม

ดีใจดีใจค่ะหวังว่าแบบทุกคนจะได้แบบถ้าได้ไปจริงๆนะคะหวังทุกคนจะชอบ
เพราะว่ามันธรรมชาติมากๆหวังจะเหมือนเหมือนไปชาร์จ
แบตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลายคนขึ้นแบบกลัวแบบขึ้นดอยไปแล้วจะได้เจอริชชี่ไหมคะ
ของของที่บ้านใช่ของที่บ้านมีอยู่ค่ะ ก็มีมีหลายอันที่เป็นดอยปูมือ
เป็นแบบ ของของคุณน้ามีหลายคนค่ะ
แต่ของเราเองที่เราจะแยกมาเปิดตอนนี้เป็นกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ?
โอ้ยอีกอีกนิดเดียวค่ะหนูกำลังขอเรื่องแบบ
อ่า ผลิตภัณฑ์รูป

ผิวพรรณหรือว่าอะไรต่างๆ ก็จะดีหมดเลยหนู

เราก็เลยอยากแบบอยากลองทำตัวนี้ค่ะ
ก็เอาจริงๆหนูก็แบบที่แรกหนูกังวล
เพราะหนูกลัวหนูพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง
ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้าใจความเป็นหนูแล้วก็
เหมือนทุกคนก็แบบเอ็นดูเราด้วยค่ะ

จริงๆผลงานหนูตั้งใจมากๆอยู่แล้วแล้ว
ที่ได้ดูละครเนี่ยค่ะ ทุกคนก็ก็คงเห็น
แล้วเขาก็เห็นเขาก็เหมือนไปย้อนดูงานเราอย่างนี้ค่ะ
ก็ขอบคุณมากๆขอบคุณแทนทีมงานทุกคนด้วย
ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นไหมริชชี่กับการยืนอยู่ณจุดนี้ ก็
รู้สึกว่าต้องเข้มแข็งขึ้นค่ะ เพราะว่าเหมือนแบบ
แม่ๆของเราพี่แฟนคลับอย่างเงี้ยค่ะ
ต่อไปนี้เราไม่ได้แค่แบบตัวคนเดียวแล้ว
เราต้องเหมือนแบบเข้มแข็งเพื่อทุกๆคนด้วยอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากให้
คะครั้งแล้วได้มีโอกาสคุยกับพี่ไก่ กับพี่ ม้า ได้มีโอกาสมีใครต่อสายคุยให้หรือยังลูก พี่ไก่บ้าง ไหม อ๋อเออคิดว่าพี่ผู้จัดการน่าจะคุยแล้วค่ะ เคลียร์ให้
ใช่ค่ะ ค่ะ หนู หนูไม่ หนูหนู ไม่เคยคุยกับพี่ๆเป็นการส่วนตัวอยู่ แล้วค่ะใช่เพราะในกองก็จะมีพี่ทีมงานเอ่อพี่ผู้จัดอีกคนหนึ่งอะค่ะ เออตอนนี้ สบายใจขึ้น แต่ก็ยังไม่ถึงตัว ริชชี่แต่ ยังไม่ถึงตัวตัวส่วนตัวริชชี่เองยังไม่ได้คุยอ๋อ

รู้สึกไงบ้าง อืมหนูก็หนูตอบปกตินะคะ ใช่ค่ะจ อืม เป็นตัวของเราเองวันนั้น
จริงแบบ ต้นแบบเลยเหรอคะแบบ

เราเอาความจริงใจเข้าสู้ อย่างนั้นเหรอ ค่ะ ใช่หนูหนู

ว่าแบบจริง ๆ หนูไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แต่แค่มัน

ความจริงหรือว่าแบบเอ้ยแบบรู้จักหนูอย่างเงี้ยค่ะ ทุกอย่างก็คงโอเค แต่ตอนนั้นเรากัง
วลว่าแบบแล้วทุกคนจะรู้ได้ยังไงหนูไม่เคยต้องแบบออกสื่อหรือว่าทุกคนไม่

มันเหมือนแบบอะไรนะคะไม้ที่แปลว่าของผมอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคิดว่าแบบเหมือนหนูว่าเพื่อนหนูก็เป็นห่วงเพราะหนูพูดน้อยอย่างเงี้ยค่ะ
เขาก็คงพยายามแบบอยากอยากช่วยเรากลัวกลัวจังหวะมัน dead air มันสดอะไรเงี้ย
กลายเป็นกลายเป็นกลายเป็นกระแสจิ้นมาพิชชี่ก๊อตไปแล้ว
ขอบคุณค่ะที่แบบเมตตาหนูแล้วก็เพื่อนหนูด้วยค่ะ

ผลงานร่วมกัน เขาก็เชียร์ไม่เขาเชียร์กันเหมือนว่าให้เราอะคบกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่จริงๆตอนนี้แค่เริ่มมีเพื่อนได้ก็ดีใจแล้ว

เราเจอเด็กผู้ชายบางทีหนูว่าเขาคงแบบ เอ้ยแบบเห็นเราดูไม่พูดอะไรหรือเปล่า มันเขากลัวกลัว
น่าจะเป็นคนพูดเก่งและเข้าได้กับทุกคนค่ะ แล้วหนูบังเอิญแบบเออเรื่องนี้มาเล่นด้วยกันเขาเออ

คืนเลยมันเหมือนอาหารเป็นพิษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้อาการเป็น
ยังไงบ้างคะดี ขึ้นยัง เอยดีขึ้นค่ะดีขึ้นว่าเหมือนแบบเหมือน

ก็อาจจะแบบ เข้าเข้านิดนึงค่ะเพราะจะได้ฉีดยาอะไรมาให้มันหายห แอดมิด

โอเคขอบคุณค่ะ